ลาแตกเลยดูดิคุณผู้ชมดูภาพตามหน้าจอเลยนะคะ
ก่อนจะรวมตัวกันค่ะเดินแห่ขบวนกระถิ่นรอบอุโบสถ

โอ้โหแล้วต้องบอกว่าเป็นกองกระถิ่นใหญ่จริง

ชาวบ้านมากันเยอะมาก เดินตั้งแต่แปดโมงนะกว่าจะเสร็จนู่นบ่ายสาม
โอ้ยึกยักยึกยันอยู่แต่ม่วนค่ะนะคะ
แล้วแต่ละคนแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดสีสันสดใสมันมีความสุขอะนะคะ
มาวัดต้องสีสดแบบนี้แหละคุณผู้ชมอิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้านะคะ
โดยครั้งนี้พี่ท็อปพี่ไทยขอเป็นเจ้าภาพหลักเองทั้งหมดเลยค่ะ คือก่อนหน้านี้ที่เห็นไปทำบุญเนี่ยมีพี่ๆผู้ใหญ่หลายคนเป็นเจ้าภาพหลัก
แต่ว่าครั้งนี้ขอควักเงินของตัวเองเลยค่ะเลือกวัดนี้เลยนะคะก็คือวัดปอแดงค่ะ
ที่จังหวัดโคราชเพราะว่าทราบมาจากชาวบ้านก่อนหน้านี้คือวัดนั้นน่าสงสารมากคุณผู้ชม
โดนเทกระถิ่นมาสองรอบสองปีแล้วอะ คือปีก่อนๆก็มีคนติดต่อมาบอกว่าเออ
เดี๋ยวจะมาทำบุญปรากฏว่าพอถึงเวลาเตรียมงานทุกอย่าง
เท คือชาวบ้านพระเพลิก็แบบโอ้โหเสียใจอะ
ครั้งนี้พอพี่บินรู้เรื่องเข้านะคะรีบติดต่อทางวัดทันทีค่ะ
ขอเป็นเจ้าภาพใหญ่ทอดกระถิ่นในครั้งนี้ค่ะ
แล้วไหนโดนเทมาสองปีเอาปีนี้มันก็ต้องคึกคักกันหน่อยละค่ะ
แห่ก็สนุกงานทำบุญก็สุดคลัง
ค่ะเกจิอาจารย์ดังทั่วโคราชเนี่ยค่ะมาร่วมสวดทำพิธีเสริมสิริมงคลให้กับทุกคนที่มาร่วมบุญ
บินยังเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าโอ้โหทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาในวัดนะคะ
สัมผัสได้ถึงความร่มเย็นโหคนเยอะอากาศร้อนแดดเปรี้ยง
แต่พี่บินบอกพี่ไม่เหนื่อยเลยเหงื่อสักเม็ดไม่มี
ที่สำคัญค่ะพอก้าวเข้าวัดเสร็จปุ๊บ
พี่บินควักเงินส่วนตัวสี่แสนต้นบุญก่อนเลย
คุณผู้ชมแล้วยอดกระถิ่นที่ฉันฟังแล้วขนลุกมากนะคะ
ตอนก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยหนึ่งล้าน
เอาฟังให้ดีนะคะมีสองยอดด้วยกัน
ตอนก่อนเข้ารายการนะคะ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด บาท
หลังจากเสร็จปุ๊บปั๊บพี่โทรอัปเดตล่าสุดนะคะ
ยอดคุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังพร้อมกันนะคะ
ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะ
นะคะถ้าพูดเป็นตัวเลขภาษาบันเทิงไทยรัฐ

เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง อนุโมทนาสาธุนะคะอ่า

ใช่ควักเงินตัวเองไปอีกสี่แสนเลยนะ